มูไนท์ สวัสดี ครับสวัสดี เชิญครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ ดูจากภาพลักษณ์แล้วแบบว่า ไม
น่าจะเป็นคนที่เชื่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มาผิดรายการป่ะฮะ น่าจะใช่ เชิญครับเชิญครับคุณโอ๊ตนะครับ คุณโอ๊ต ครับ ให้คุณโอ๊ตแนะ
ทำอะไรที่ไหนฮะ ครับก็เปิดบริษัท ค้าส่งอยู่ครับส่งพวกเครื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แถวเจริญกรุง
อาชีพเดิมของคุณคือคือ

เขาบอกว่าที่พัทยาเนี่ยแหละ

เมื่อน่าจะสี่ปีแล้วล่ะครับ

เราไปงานเราขับมอไซค์ไปงานงานหนึ่ง
ผมขับขับไปกับน้องสองคน
เราใช้เวลาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยแหละประมาณ

เราก็จอดรถก็ถามพี่รอปภ.

เราก็ ไปเปลี่ยน

ผมก็บอกอ่า

ตัวมันเงียบมันนอนหันหลังไป
เราก็ถามเออก๊อฟพี่จะนอนแล้วนะ

มันก็หันมา หันมา
แต่ตัวตัวมันยังนอนหันไปอีกฝั่งหนึ่งฮะ

ดำดำผมหยิกหยิก ไม่ใช่หน้ามันอุ้ย แต่มันหันมาเนี่ย

ซึ่งน้องเนี่ยเป็นคนผมสั้น
ผมสั้นติดหัวเลยครับ

เราก็จะพยายามเปิดประตูเปิดประตู
ก๊อฟพี่ไปข้างล่างนะ

เราก็เดินเข้าไปหาเขาใกล้

แล้วนะ อันนี้ผมสั้นผู้ชายผมสั้น

เราพยายามตั้งสติเราก็เลยเดินออกมาจากห้อง

ล็อบบี้ reception ก็ไม่มีใคร
ก็เดินไปที่รอพอคือเราจะเดินไปดูรถ
เราอยู่ไหน อ่ารถอยู่โอเคไหม

เพราะว่าเราพอบอกว่ามันจะอยู่ทั้งคืน

เราก็ถึงขึ้นไปก๊อฟก็ยังนอนท่าเดิม

เราขี่มอไซค์ ไปที่พังงาที่เกาะเกาะหนึ่ง

ไปถึงปุ๊บเนี่ยเขาจะไม่มีเรือข้ามฝาก
มันเหมือนข้ามแม่น้ำเจ้าพญาไกล

เรือที่เขามาเป็นเรือเรือเล็กมาก
แต่เอาเอามอไซค์บิ๊กไบท์คันหนึ่งลงไปเนี่ย

มันเต็มสักพักนึงรอสักพักหนึ่ง

สามารถเอารถทั้งหมดห้าคันขึ้นไปได้

ไปถึงปุ๊บก็มีคนสองคนนั่งรออยู่

เราก็ถามว่าอ้าวแล้ววันนี้ทัวร์เข้าเยอะไหม

บอกอ๋อประมาณดึก
เขาบอกอ้าวแล้วนี่มันกี่โมงแล้วไม่ดึกอีกเหรอ

ก็ทุกคนก็ ทำธุระส่วนตัว

เราก็ได้ยินเสียงคนเดินเยอะแยะมากมาย

ทิ้งคนแก่แต่ว่ามันโช้งเช้งมากอะ

ดึกเนี่ยเดี๋ยวกรุ๊ปทัวร์ก็มาละร้อยสองร้อยคน

เป็นห้องของทางผ่านของของถนนอยู่แล้ว

เราก็เลยเดินถอยไปไปใส่รองเท้า

ไปเป็นเพื่อนหน่อยไปดูรถกัน
แล้วก็แบบ ใช่ใช่ ไอ้ก๊อฟคนที่พัทยานะ

ก็ออกมาก็มาถึงหน้าโรงแรม

ก็บอกว่าพี่เห็นอะไรไหมก็บอกยัง
พอบอกยังบอกโอเคนอนได้

คราวนี้ผมรีบนอนก่อนมันเพราะว่าก๊อฟกลดัง

มันเห็นบนฝ้าครับบนฝ้ามันจะเป็น
เหลี่ยมภาพที่เห็นจะเป็นภาพ

แล้วเราก็เห็นว่าเด็กประมาณสามสี่ขวบเนี่ย
ลุกออกจากตรงนั้นแล้ววิ่งไป

เหมือนเด็กมันอยู่ไม่สุขอะเนาะเขาก็
เขาก็นั่งทำได้แค่ตรงนั้น

เป็นบ้านไม้น่าจะอยู่ริมทะเล
แต่ในภาพมันกลับหัวแค่นั้นเอง

ตื่นขึ้นมาไอ้ก๊อฟยังนั่งอยู่

คุณเห็นอะไร วิถีชาวบ้านที่เขาทำอยู่

สถานที่ที่คุณไปสรุปแล้วมันคืออะไร

เขาเอาศพมาวางตาม เขาเอาศพมาวางตามตามทางเลยแล้วก็ที่มันอยู่บนต้น
ก็คือเกาะนี้เขามีศพเยอะมาก ที่เขาเรียงเรียงเรียงเรียงกันนะฮะ

ใช่ ครับ จากเหตุการณ์สึนามิเยอะมาก
จากการเดินทางจากการเจออะไรมากมาย

เอาล่ะ คุณเนี่ยแหละมีเซนส์อะไรบางอย่าง

กับคนที่ตายไปแล้วได้ในบางครั้งนะฮะ

เพื่อนคนนี้ ขี่รถด้วยกัน

พ่อเขามาครั้งแรกเนี่ยเขามาในสภาพที่มีความมีความสุข
ก็คือยิ้มแล้วอยู่บนรถ
อยู่บนรถมอไซค์เขาที่ลูกเขาซื้อ

แต่ว่าเขาชอบรถคันนี้มากกว่า
เขาเลยมามานั่งรถคันนี้แล้วเขาก็ยิ้ม

อ๋อส่วนใหญ่เวลาที่คุณจะสื่อสารคุณจะฝันเอา

ว่า เราไม่เคยเห็นพ่อเขา

เออเนี่ยเห็นคนเนี่ยมานั่งคล่อมรถเองว่ะ
ในฝันเนี่ยมันหน้าตามันใส่แว่นตัวอ้วนนะมันอย่างนี้นะ

มันคือรูปพ่อเขาที่นั่งท่านี้

ครั้งที่สองที่เจอเนี่ยอันนี้คือเรากลัว
พอเขามาในในความรู้สึกว่าเรากลัวเขามากเลย อืม

เพื่อนกันอย่าทิ้งกันนะสามคำเรา

อันนี้อันนี้คือในฝันที่เราคุย
พอเราตกใจตื่นคืนนั้นเราไม่ได้นอน

เราก็เลยไปซื้อไข่พะโล้กับขาหมูกับผัดหน่อไม้

ถามเพื่อนเฮ้ยพ่อแกชอบกินอะไรวะ

เขาบอกเออเมื่อเช้านี้ใส่บาท
ผัดหน่อไม้กับไข่พะโล้กับขาหมู

สัมภาษณ์โปรแกรมเมอร์จริงๆใช่ไหม โปรแกรมเมอร์ที่เขียนโปรแกรมนะ ใช่นี่โปรแกรมเมอร์ เออ
อันนี้เจอเจอที่โรงละคร

ก็เลยทักเขาอ่าสวัสดีครับพี่

เรารู้จักเขาเขาเป็นกัปตันที่นั่น
เป็นกัปตันอยู่ที่ร้านอาหาร ใช่ใช่
ว่าไงพี่เป็นไงยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ ใช่

เหมือนเขากำลังจะปิดประตูอะครับ

บอกอืม อีกสักพัก

ก็คุยก็คุยกับแกนานพอสมควร

เขาไม่ได้หันมาเต็มแต่เห็นข้าง
แล้วตรงนั้นมันเป็นมุมมืดเสร็จแล้วเราก็เลยเดิน
เราก็นึกว่า เขาเรียกอะไรนึกว่ารถเปิดไฟ
ตอนบ่ายผมก็มาที่นี่
ก็ได้คุยกับรอปภ.

พี่ พี่ไปงานศพ กัปตัน ไหม

เราสงสัยเพิ่งผูกแน่เลยในความคิดเรา
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่เชื่อ
ก็มีคนมาถามถามเยอะมาก
ถามเรื่องที่เราเจอแล้วคุยอะไรกันต่างนานา

ไปดูเลยว่าฉันคุยกับใครวะคืนนั้น

คือมันมีเทคโนโลยีในการรองรับเราอยู่แล้ว

คือเราคุยคุยกับใคร เออเออยังไงยังไง ผมก็เลยขึ้นไปขอกล้องเขาดู
เขาก็เปิดรีรันให้เราดูนี่แหละ
เราก็จะเห็นว่าเราเดินเข้าไป

อ่าเราจะไปหายไปตรงนั้นอะ

ที่มันมันรับระหว่างทางเข้ารถนะฮะเจอรอปภตัวสูง
เราก็ได้คุยกับเขาแล้วเห็นว่าเราคุย

ช่วงระหว่างที่เราเราเดินจากรอพอไปที่แสงเนี่ย

นาที ใช่มันหายไป สามสิบนาที

ผมไม่รู้แต่เวลาเวลาเดินเนี่ยปกตินะ
แต่ในกล้องคุณหายไปสามสิบนาที

แล้วเราจะเห็นว่าตัวเรากับไฟเนี่ย

แล้วก็วิ่งเข้าไปในข้างใน
คุณเดินเข้ามาอย่างเงี้ยเนี่ยจากจากปลายทางเนี่ย

คุณเดินมาปุ๊บเนี่ยไฟส่องวับ

ครับ โผล่อีกทีกูมายืนอยู่ตรงนี้แล้ว

จากในกล้องคุณเข้ามาปรากฏกายอีกทีนึงเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่ามันมีกล้องหน้ากล้องหลังรับอยู่แล้วไง

ทางเข้าลานจอดรถมันต้องมีกล้องรับอยู่แล้ว
ห้างเราจะหายไปช่วงนั้น
แต่ไม่รู้ไปไหนนะฮะก็ปกติดี

พี่คนนั้นคือผูกคอตาย

กว่าที่เขาจะมาหาเราหรือเราไปเจอเขา
ในจังหวะนั้นแต่เขาตายจริง
แต่ที่แน่คุณไม่ได้เห็นภาพนั้นคนเดียวถูกไหม

เพราะว่ายังมียังมีเจ้าหน้าที่

อันนี้คือพี่พวกทีมงาน

บอกใช่แต่ว่าพี่โอ๊ตโดนหนักกว่าพี่โอ๊ตเห็นเลย

เชื่อไหม ว่าโลกนี้มีวิญญาณจริง

แต่ไม่รู้ว่าเราสัมผัสไม่ได้

ทั้งหมดนี้นะฮะคุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้

วันนี้ขอบคุณคุณโอ๊ตมากนะครับ

ท่านผู้ชมครับเรื่องราวที่เรานำเสนอไปในวันนี้

คุณสามารถส่งมาที่ เฟซบุ๊ค แฟนเพจ
ของมูไนท์ได้เลยเราขึ้นอยู่ตรงนี้แล้ว

คุณจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับอยู่ที่
ของคุณเลยนะครับวันนี้ผม
มูตัวพ่อคุณพระดำมูตัวแม่